รุ่นสองกลุ่มค่ะยกพวกตีกันซอยสแกงามแปดสแหมดำเขตบางขุนเทียนนะคะ
มีมีดตัดอ้อยไล่ฟันกันมีระเบิดปิงปองปลาใส่กัน
มีคนเจ็บด้วยนะคะไปดูเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
คือคนที่เห็นเหตุการณ์เขาก็ใช้มือถือถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ ครับ
ดูสิคะรถจักรยานยนต์ล้มอยู่มันยังไปฟาดเอาฟาดเอา
ไม่รู้ฟาดทำไมเนี่ยกระทืบอีก
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ซอยสแกงามแปดเป็นย่านชุมชนมีโรงกลึงอะนะคะ
ยังมีคราบเลือดแห้งติดอยู่บนพื้นอยู่เลย
เราได้คุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์ขอใช้เป็นนามสมมุติ

แล้วก็ได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดอยู่ในซอย

อีกฝั่งหนึ่งประมาณ แปดถึงเก้า คน

ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ

แล้วก็เอามีดตัดอ้อยไล่ฟันกันออกมาจากซอย

กลุ่มวัยรุ่นที่มีกันแปดเก้าคนนะคะ

ถือมีดตัดอ้อยมาฟันที่รถจักรยานยนต์แทน
ฝ่ายที่หนีย้อนกลับมาพร้อมมีดนะคะ
ทีนี้ฝ่ายที่มีแปดเก้าคนเอาถอยบ้าง
พยายามจะใช้มีดไล่ฟันกัน

มีคนเจ็บนอนอยู่คนหนึ่ง

สองฝ่ายก็เลยแยกย้ายกันไป

แต่แถวนี้คนที่อยู่ในพื้นที่บอกว่า

แต่กลับมาตีรันฟันแทงกันแบบนี้
ถ้าพลาดพลั้งขึ้นมาคนเสียใจคือพ่อแม่นะคะ

แค้นกันเรื่องอะไรอยากฝากบอกเลยว่า

ผมเคยผ่านประสบการณ์แบบนี้

เรียนให้จบกลับมาทำงานหาเงินกันดีกว่า

กัน อะไรก็ท้ากันมาดีมาดีอะไรอย่างเงี้ย ครับ มาดีมาดี แล้วเป็นไงอีกฝ่ายบอกว่าไง ก็ไม่อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้เถียงนะ

อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเรานี่ไม่กลัวเลยเหรอ ผมไม่กลัวครับ
ผม ก็ยังหนุ่มอยู่ก็อย่างนี้ครับพี่

พอโตมาสำคัญเรื่อง

ถ้าหากมันเกิดภาพค้างไฟเราก็จะ ใช่

ถ้าแบบรอบที่แล้วก็มีการยิงกันตายตรงนี้

คุณผู้ชมถามว่าเขาใช้มีดตัดอ้อยเลยเหรอ
ติอะนักข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปบอก
ใช่พี่เหมือนมีดตัดอ้อยจริงนะ

คุณพกมีดตัดอ้อยไปเรียนหนังสือ
หรือไปเดินตามท้องถนนเหรอหรือยังไง

มันโหดมากโอ้โหนี่เห็นไหม

ทีมข่าวของเราเข้าไปในซอยสแกงามแปด

เพราะว่าได้ข้อมูลมาว่าบางคนอยู่ในซอยนี้แหละ

ตีเข้าไปนะคะก็ส่วนใหญ่จะเป็นโรงกลึงอะค่ะ
มีคนทำงานด้านช่างกลเดินเข้าออกเยอะ
ติก็พยายามจะถามแต่ไม่มีใครบอกหรอก

ติก็ถามดีๆบอกผมถามแบบพยายามถามแล้วว่าเออรู้จักไหม
แล้วดูแล้วดูการเดินของตีนี่เห็นไหมนี่

นี่จะเดินได้ได้สุดซอยไหมเนี่ย

เอาเป็นว่าไม่มีใครบอกว่ารู้จัก
ตำรวจบอกแบบนี้ค่ะตำรวจสนสแหมดำนะคะ

มันมีเหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้น
แล้วรู้แล้วด้วยว่าวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มคือใคร
แล้วก็มีวัยรุ่นกลุ่มที่ตีกัน

แล้วเหมือนกับเขามีปัญหากันมาก่อน

แล้วก็มาเอาคืนกันในซอย ตำรวจบอกว่าไม่ใช่ความขัดแย้งเรื่องสถาบันการศึกษานะคะ ไม่ใช่ค่ะเป็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวของคนที่อยู่ในซอยนี้ค่ะ นี่ค่ะก็จะต้องเอาตัวทั้งหมดมาสอบปากคำนะคะ ในส่วนของคนเจ็บเนี่ยเขาก็จะแจ้งข้อหานะคะ อืม อ่าไม่ใช่นะ ครับ
แต่ตำรวจบอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีใครไปแจ้งความดำเนินคดีก็ตาม
แต่ตำรวจสามารถดำเนินการได้เลยเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วจริง
แล้วก็มีคนเจ็บนะคะ วัยรุ่นแถวซอย ค่ะ
สแกงามกรุงเทพอ่าสแกงามแปดด้วยนะ อ่า สแกงามแปด ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้จะไปแถวนนทบุรีนะ เดี๋ยวไปเจอรุ่นสี่สิบแปด ค่ะ
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะปนกันมั่ว คุณผู้ชมส่งข้อความมาว่าน่าจะให้สองกลุ่มนี้ไปเจอกัน
อันนี้ก็กูรุ่นสี่แปดอันนี้กูสแกงงามแปด มาดิมาดิ